คุณผู้ชมคะร้านปอเปี๊ยะแห่งนี้นะคะ เปิดมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว
วันนี้เรามาหาคำตอบกันว่า เจ้าของร้านมีเคล็ดลับอะไร
ถึงได้คงความอร่อยของปอเปี๊ยะมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีขนาดนี้ค่ะ ปอเปี๊ยะ
ร้านนี้เปิดขายมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว
แต่ก็ยังคงรสชาติความอร่อยของสูตรดั้งเดิมไว้ไม่มีเปลี่ยน
คุณณัฐภาธัญวัฒน์วงศ์เล่าให้ฟังว่า
ตั้งแต่จำความได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ขายปอเปี๊ยะอยู่แล้ว
เมื่อโตขึ้นจึงสืบทอดการขายป่อเปี๊ยะ

โดยใช้สูตรดั้งเดิมที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำมาก่อน งานมันละเอียดอะค่ะจ้ามันต้องมีซอสนี่ซอสอันนี้ค่ะซอสตัวนี้เป็นตัวอร่อยตัวโชว์โรงเลยจ้าแล้วก็มีเครื่องเครื่องประกอบมันก็มีถั่วงอกมันแก้ว ปูหมูไข่กุนเชียงจ้าแล้วก็ใช้แผ่นแป้งอันนี้ห่อ จ้าไอตัวนี้ก็ต้องอร่อย
ต้องเป็นเนื้อแป้งที่นิ่ม เนื่องจากรสชาติความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน

ที่ทานป่อเปี๊ยะมาตั้งแต่เด็กหรือตอนหนุ่มสาว

ที่เพิ่มเติมก็คือ พาลูกพาหลานไปทานด้วย
บางคนย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอื่น
แต่เมื่อมีโอกาสเดินทางมาที่หาดใหญ่

เพราะว่าทานที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าร้านนี้เลยค่ะ
ทานมาประมาณสามสิบกว่าปีค่ะ

เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้เปิดแล้วมาเลย

นี่คือหัวใจความอร่อยของปอเปี๊ยะที่นี่

และหอมมันแก้วที่ต้มด้วยน้ำพะโล้
ทำให้เวลาทานมีกลิ่นของพะโล้ออกมา

ที่ยังได้ทานปอเปี๊ยะสูตรโบราณแบบนี้
ลูกค้าส่วนใหญ่ถึงกับต้องเอ่ยปากขอบคุณ
ที่คุณนัทภาได้สืบทอดปอเปี๊ยะสูตรโบราณเอาไว้
ขอบคุณที่สืบทอดต่อจากพ่อแม่
ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ได้กินอีกของอร่อยอย่างนี้
จ้ะแล้วมันมีเจ้าแรกเจ้าเดียวในหาดใหญ่

เยอะมากขอให้สอนขอให้ทำแฟนชาย
พี่ไม่เอาแล้วค่ะพี่พอเพียง
ทำตามกำลังอะค่ะเพราะเราจะได้ จุดพัก
เราอยากพักเมื่อไหร่เราก็ได้พักค่ะ
นอกจากสูตรความอร่อยแล้วคุณณัฐภาบอกว่า
สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความใส่ใจ
ต้องใส่ใจในรายละเอียดของส่วนผสม
โดยเฉพาะน้ำซอสที่ถือเป็นหัวใจ
ที่ทำให้ปอเปี๊ยะที่นี่อร่อย
สำหรับราคาธรรมดาอยู่ที่ สี่สิบ บาท
และพิเศษ ห้าสิบ บาทค่ะ
หากคุณผู้ชมสนใจอยากลิ้มลองรสชาติปอเปี๊ยะที่ร
ด้วยน้ำซอสสูตรโบราณชุ่มๆแบบนี้
แวะไปได้ที่ร้านป่อเปี๊ยะแสงจันทร์

จังหวัดสงขลาค่ะ อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐ